คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีผู้เสียหายจำนวนมากเลยนะคะ
บุกไปที่บ้านเท้าแชร์ที่มีชื่อว่าบ้านน้ำหวานมหาเห็งเก้าเก้าเก้า
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะบุกเข้าไปทวงถาม
การที่เล่นแชร์ด้วยกันเป็นเหมือนกับแชร์ทองคำนะคะปรากฏว่าถูกหลอกให้ไปเล่นแชร์
แล้วไม่ได้รับผลตอบแทนตามที่เท้าแชร์อ้างเอาไว้ว่าจะได้ก็บุกเข้าไปเยอะเลย
ไปไปมามาคือมันตกลงเจรจากันไม่ได้ก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกันนะคะ
เรื่องนี้จริงแล้วจากการตรวจสอบมีผู้เสียหายทั่วประเทศ สามพัน กว่าคนเลยค่ะ
อันนี้เป็นภาพเมื่อช่วงเช้าผู้เสียหายไปกันเลยที่บ้านโคกใหญ่หมู่สี่
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นบ้านของนางสาวนัทยา
อายุยี่สิบสามปีเป็นเท้าแชร์ทองคำ
ชื่อว่าบ้านน้ำหวานมหาเห็งเก้าเก้าเก้า
ผู้เสียหายเขาไปทวงถามเงินค่าแชร์นะคะ บอกว่าได้มีการโพสต์รูป
เป็นรูปทองแล้วเงินจำนวนมากเลยชวนให้จองโปรทองรอคิว
วิธีการเป็นแบบนี้นะคะคือผู้เสียหายเนี่ย
จะเอาเงินไปลงทุนซื้อทองคำในราคาถูกกว่าท้องตลาด
แต่จะต้องจ่ายเงินสดไปก่อนเพื่อเป็นการจองคิว
พอถึงคิวก็จะได้รับทองรูปภัณฑ์กลับไป ซึ่งจะหาลูกค้าไปเรื่อย
เหมือนกับแชร์ลูกโซ่ค่ะ ล่าสุดตอนนี้มีผู้เสียหายทั่วประเทศ
กว่าสามพันคนนะคะมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทเลยค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยบ้านน้ำหวานมหาเห็งเก้าเก้าเก้า
เขาประกาศในเฟซบุ๊คว่าหยุดทำโปรทองรอคิวแล้ว
แล้วก็ติดต่อเท้าแชร์หรือนางสาวนัทยาไม่ได้เลยอะค่ะ
ไปหนึ่งแสนบาท แสนบาทเท่าไหร่นะครับ หนึ่งแสนบาทค่ะ
กี่คนครับผม คนเดียวเนอะได้คืนสักทีไหมครับ คนเดียวค่ะ
มารวมตัวในกลุ่มสามสิบล้านได้ค่ะก็คือไม่มีเงินจ่าย
ไปเป็นรูปคดีแล้วก็รอขบวนตามตามกฎหมาย เอ่อเฮาซื้อเฮาซื้อราคา
หกพันแต่ว่าเขาไปซื้อทองมาไปซื้อทองมาก็เลยว่า
ขอขอทองมาเบิ่งก่อนอ่ารอบแรกเนาะจะสิแม่น
ทองแท้หรือทองปลอมก็เลยขอทองมาเบิ่งก่อน
ไปขายแล้วปรากฏว่ามันเป็นทองอีหลีอะเก้าสิบหกจุด
ห้าเปอร์เซ็นต์ บัดนี้ราคามันถือกว่าท้องตลาดบ่หรือจั่งใด มันได้เครื่องต่อเครื่องมัน
ครึ่งต่อครึ่งอะ คือถือกว่าที่เราไปซื้อร้าน
นี่ค่ะทีมข่าวก็ได้คุยกับนางสาวบีนามสมมุติเป็น
ชาวอุดรธานีนะคะเป็นหนึ่งในแม่ทีมบ้านน้ำหวานค่ะเขา
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็อยากจะหาเงินมาซ่อมแซมบ้าน แล้วก็
รีวิวสินค้าเป็นทองรูปภัณฑ์แล้วก็มีเงินจำนวนมาก
เลยเธอบอกว่าเธอก็ใช้เวลาศึกษาอยู่นานสุดท้ายตัดสินใจ
ร่วมลงทุนเป็นแม่ทีมมาได้ประมาณหกเดือนมีสมาชิก
ร้อยยี่สิบคนมูลค่าความเสียหายประมาณสามล้านแปดแสน

ของบ้านบ้านหวานมหาเฮงเก้าเก้าเก้าค่ะ หนูหนูเป็นตัวแทนของน้ำหวานนะคะ ก็คือจะเรียกว่าหวานเนี่ยเป็นแม่ทีมหนูก็จะเป็นตัวแทนของเขาอีกที อ๋อค่ะ
อย่างเช่นหมื่นหนึ่งบาทหนึ่งหมื่น
ของเนี่ยค่ะแล้วก็เอาตัวเนี้ยไป
ลงที่เฟซบุ๊คค่ะแล้วก็

มันได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีการให้คิวอย่างเช่น
รับจะได้รับที่ สองหมื่นสี่พัน ลูกค้าก็จะได้กำไรไปอยู่ที่
มันจะเป็นงานการหมุนเงินบางทีก็เป็นรับทองบ้างแต่ว่าได้รับจริงนะคะ
ผู้เสียหายพยายามที่จะไปที่บ้านของเท้าแชร์แล้วก็ไปไกล่เกลี่ยกันเนี่ยนะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยนายชินกรแก่นคงในอำเภอโพชัยก็มาที่บ้านหลังนี้ด้วย
มาร่วมเจรจากลายเกลี่ยแนะนำให้ผู้เสียหายไปแจ้งความดีกว่า
สุดท้ายเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีดีกว่านะคะครับล่าสุดเนี่ยตำรวจสพโพชัยรวบรวมหลักฐาน
สอบปากคำผู้เสียหายเบื้องต้นไปแจ้งความเป็นร้อยคนแล้วนะคะ ตรวจสอบไปไปมามา ครับ
มูลค่าความเสียหายเป็นร้อยล้านบาทแล้วนะ ก็ต้องขออนุมัติศาลออกหมายจับนางสาวณัฐยา โอ้โห

อย่าไปหลงเชื่อเลยฮะ ลักษณะแบบนี้เสียหายกันมาเยอะแล้วท่านผู้ชม